ช่วงท้ายของชัดข่าวเที่ยงวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอนะคะเป็นคลิปเป็นคลิปที่ภาพโฆษณานะคะ
ในร้านค้าแห่งหนึ่งประเทศจีนหล่นลงไปทับประชาชน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านแห่งหนึ่งในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของประเทศจีน
ถือว่าสร้างความตกตะลึงให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้คนเดินถนนที่อยู่บริเวณนั้นและนักท่องเที่ยวค่ะได้ช่วยกันรีบยกแผ่นป้ายที่ตกลงมา
ซึ่งแผ่นป้ายนี้ได้รับความเสียหายและที่สำคัญทับร่างผู้เคราะห์ร้ายสามคนออกทันที
แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยผู้เสียชีวิตได้นะคะเป็นผู้เสียชีวิตสองคนเป็นผู้หญิงนะคะ
ขณะที่มีรายงานด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนค่ะ